รถขนแรงงานต่างด้าวแล้วขับมาเนี่ยนะเอี๊ยดตุ้ม พรึบไฟลุกท่วมเลย
นี่นี่ครับเหตุการณ์ ต่างด้าวครับ
รถขนต่างด้าวคว่ำหน้าโรงเรียนเชียงรักน้อยครับ
มีกี่คนข้างในมีกี่คน ออกมาเดี๋ยวมันระเบิด

นอนเกินกลาดอยู่ที่พื้น

ปรากฏว่าอีกสี่ที่อยู่ในรถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นรถขนแรงงาน

ผ่านมาเลยค่ะเป็นรถรถตู้
ขนาดรถเล็กเจ็ดที่นั่ง

ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีถึงจะดับไฟได้
พอดับไฟได้ปั๊บสลดกว่าเดิมเพราะอะไร
รถน่ะมีผู้เสียชีวิตอยู่สี่ศพถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วอะค่ะ
แล้วคนที่ช่วยออกมานอกรถเนี่ยช่วยออกมาได้หกคนนะ

เมื่อกี้ตอนต้นคลิปนี่คุณผู้ชมเห็นแล้ว
นอนได้รับความเจ็บปวดอยู่เนี่ยนะคะนี่
อันนี้ก็นั่งรออยู่โอ้โหแต่ละคนสภาพ

หลบหนีเข้าไทยมามาทำงานโดยผิดกฎหมาย

จะเข้าไปช่วยคือพอมันมีระเบิดเกิดขึ้นอะแล้วไฟลุกไหม้อะคนเจ็บเองอะจะไปช่วยเพื่อนชาวบ้านต้องกันไว้นะถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยโดนไฟคลอกแน่ๆ ตำรวจก็คุมตัวแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะว่ามีคนขับที่พาคนต่างด้าวมาไม่รู้ว่าคนขับคืออยู่ในรถใช่ใช่ เป็นซากศพที่เสียชีวิตอยู่ หรือหนีไปแล้วหรือยังไงแล้วเดี๋ยวต้องมีการประสานกับต้นทางผลักดันกลับเข้าประเทศต่อไปค่ะ อืมครับ